นะครับคุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยมาเจอกันในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
ที่ผ่านมานะครับโลกของเราใบนี้นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แน่นอนครับตอนนี้ภัยพิบัตินั้นลุกลามเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่

ยังส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ก็ทำให้กรุงกุลาลัมเปอร์ของมาเลเซียพื้นที่ที่ผลิตน้ำมันปาล์มเป็นอันดับสองของโลก
ลดลงถึง สอง ล้านตันในปีนี้ ถือว่าลดลงมากที่สุดในรอบ เจ็ด ปีครับ
และอาจทำให้ราคาน้ำมันปาล์มนั้นปรับขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับ
ตอนนี้คุณภาพอากาศแย่ลงกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับมีกลิ่นไหม้รุนแรง
การว่าเกิดจากสาเหตุไฟป่ารวมถึงการพัดพาของหมอกควันจากเกาะบอเนียว
มายังประเทศสิงคโปร์ครับประเทศสิงคโปร์ก็ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญ
ตั้งแต่ปีก่อนเช่นเดียวกันนะครับตอนตอนนี้เนี่ยนะครับทำให้เกิดภาวะภัยแล้งอย่างหนัก
แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้เกิดไฟป่ามากยิ่งขึ้นด้วย
ไปต่อที่เวียดนามครับตอนนี้ก็มีการเร่งบริหารจัดการและพัฒนาที่ดินบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงนะครับ
การวางแผนและแก้ไขปัญหาภัยแรง
และการป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ปากแม่น้ำโขง

คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ซึ่งเป็นพืชหินปาการังที่ยาวที่สุดบนพื้นพิภพ
ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลก
ตอนนี้กำลังเกิดการฟอกขาวอย่างรุนแรงเป็นประวัติการ
และมีปากการังส่วนน้อยเท่านั้นที่รอดจากความเสียหาย
การฟอกขาวเป็นปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนให้ปากการังกลายเป็นสีขาว
จากปากการังสูญเสียสาหร่ายเซลล์เดียวที่อาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อ
ทำให้ปากการังอ่อนแอครับได้รับสารอาหารไม่เพียงพอและตายลงในที่สุด
ไปต่อที่อังกฤษครับ ที่ลอนดอนครับเกิดเหตุพายุเคที่เข้าถล่มด้วยความเร็วสูงสุด
ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงเทศกาลอีสเตอร์ที่ผ่านมานะครับ
จนสายการบินนับร้อยเที่ยวบินต้องเลื่อนเที่ยวบิน
บ้านเรือนประชาชนราวกว่า สองพัน หลังคาเรือนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
มาดูข้อมูลน้ำแข็งและหิมะกันบ้าง
ตอนนี้พบปริมาณพื้นที่น้ำทะเลที่เป็นน้ำแข็ง
ในบริเวณมหาสมุทรอาร์กติกบริเวณคั่วโลกเหนือของโลกเราเนี่ยนะครับ
ตอนนี้พบว่ามีปริมาณน้ำแข็งสูงสุดในปีนี้
เพียงแค่ สิบสี่จุดห้า ล้านตารางกิโลเมตรเท่านั้น
นับว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในประวัติการตั้งแต่มีการจดบันทึกมานะครับ
มาปิดท้ายกันที่เมืองไทยของเรากันบ้าง
ก่อนหน้านี้หลายจุดหลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมีพายุฤดูร้อน
เดือนเมษายนเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่น่าจับตามองเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
เพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นจะหันบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตั้งฉากกับดวงอาทิตย์พอดิบพอดี
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าในเดือนนี้นั้นซึ่งจะเป็นเดือนที่อุณหภูมิร้อนที่สุดในรอบปี
อาจจะไต่ไปแตะประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ยังไงในระยะนี้ต้องตรวจสอบสภาพอากาศดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ